คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของพระสงฆ์กันหน่อย
ต้องบอกว่าโควิดเขาก็ไม่ได้เลือกว่าจะไม่เข้าวัดอะนะ
ก็ลามไปทำให้คนไม่อยากออกจากบ้านไม่ไปทำบุญ
พระท่านก็ไม่มีปัจจัยในการไปบุรณาซ่อมแซมวัด
สลัดจีวองวางตลปัดไปขายพริกกระเทียมหน้าวัดดีกว่า

ขายพริกขายกระเทียมขายผลไม้
หาเงินมาดีกว่าจะได้มีเงินมาบูรณะส่อมแซมวัดบ้าง

อนะฮะนี่เป็นพระสงฆ์คุณผู้ชม

ขอความอนุเคราะห์จากญาติโยมช่วยซื้อมะม่วงของทางวัดหน่อย
รายได้ทั้งหมดจะนำไปสร้างเมนที่สุดโทรมนี่ครับนะฮะ
เพราะอะไรก็โควิดคนก็ไม่ออกไปทำบงทำบุญกันครับ
พระสงฆ์ก็มีทั้งอะไรบ้างนะนำพริกจินดาแดงมาวางขาย

อันนี้คือวัดบางย่าแพรกที่สมุทรปราการ
ครับนะฮะเขาขายหลายอย่างคุณผู้ชมมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ
ก็เป็นเรื่องราวในเพจเฟซบุ๊คของวัดบางย่าแพรก

เรียนเชิญเจริญพรขอความอนุเคราะห์จากบรรดาญาติโยมผู้ใจบุญทั้งหลาย
ผู้มีจิตศรัทธาทางวัดบางย่าแพรก
ได้มีพริกขี้หนู เหมือนไหม มรรคทายกเออ เสียงคล้ายอยู่
พริกขี้หนูพริกจินดาแดงกระเทียมมะม่วงเขียวเสวย

เขาจะรวบรวมทุนทรัพย์ต่างไปบุรณปฏิสังขร
เมนครับเมนเผาศพนะมันชำรุดสุดโทรม
ก็ต้องมีการซ่อมแซมกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาบอกว่าเขาเจอกับเรื่องของโควิดนะฮะ
ไม่มีกิจนิมนต์ก็คือไม่มีอะไรอะ
ขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมคนก็ไม่จัดกัน

แล้วที่วัดเองก็ไม่มีชาวบ้านมาทำบุญเลย
ปัจจัยเข้าวัดเลยก็ไม่มีเงินไปซ่อมแซมเมน

ก็เลยเราไปเอาผักผลไม้มาไปรับมาจากตะลงตลาด
เป็นช่องทางหนึ่งก็มาขายในวัดอย่างนี้
หารายได้นะฮะใครที่อยากอุดหนุนไปได้ที่วัดบางย่าแพรก

พริกกิโลละสามสิบบาทกระเทียมกิโลละหนึ่งร้อยบาท
มะม่วงก็สามกิโลหนึ่งร้อยบาท
ฉะนั้นเงินทั้งหมดทั้งมวลจะเอาไปซ่อมแซมเมน
คุณได้ของกลับไปกินที่บ้านคุณยังได้บุญ
เพราะว่าปัจจัยของคุณจะเอาไปซ่อมแซมบุรณะเมนด้วย